ที่เราต้องระวังคือเรื่องของแก๊งขับรถแล้วก็ไปตบทรัพย
ทำทีเป็นไปเฉียวเขาแล้วก็เรียกพวกมา
แล้วก็ไปตบทรัพย์คือเอาค่าเสียหายไปสักสามสี่พันบาท
ล่าสุดมีคนตกเป็นเหยื่อก็เสียเงินไป สามพัน บาทครับ นายสมศักดิ์พวง
สิริหรือว่าเป็นชาวบ้านที่เรียกกันว่าตาเทืองตาเทืองนะฮะ
เขาอยู่ที่หมู่หกตำบลชำนิจังหวัดบุรีรำอำเภอชำนินะฮะ
บอกว่าสักประมาณบ่ายสองโมงเนี่ยก็ขับรถกระบะเก่าตามถนนไป
เป็นกระบะสีขาวคู่ใจของตาเทืองนะฮะเพราะว่าใช้กันมาสิบปีแล้ว
จะไปซื้อดินเอาไปเพาะกล้าผักที่อำเภอนางรองแต่พอไปถึงถนนที่บ้านโคกไม้แดงนะ
มีกระบะโตโยต้าสีบรอนขับมาช้าช้าเหมือนตรงเหมือนจงใจจะขวางเขา
ขับของขวางขวางหน่อยนะฮะก็เลยเร่งเครื่องไปเพื่อจะแซง
ระหว่างนั้นมีเก๋งอีกคันหนึ่งขับจี้มาข้างหลังแล้วก็บีบแต่ไล่
ก่อนที่ทั้งสองคันจะตีคู่ขนาดข้างซ้ายขวาแล้วก็ปาดปาดบอกให้จอดจอดอยู่นี้นะฮะ
พอลงไปปุ๊บมีผู้ชายชะกันสามคนเดินลงมาจากรถสองคัน
บอกว่าตาจะจบที่นี่หรือว่าตาจะไปโรงพักตาก็เอ้าเรื่องอะไรอะ
ตายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยมาประกบตาเอง
แล้วบอกว่าจะไปโรงพักไหมหรือจบที่นี่ถ้าอยากจบที่นี่
เอามาหกพันขอหกพันตาบอกยกมือไหว้โอ้ยตามีแค่สามพันเอง
เนี่ยจะเอาไปซื้อดินไปปลูกต้นกล้าผักเนี่ยที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะฮะ
แล้วคุณตาก็โดนตบทรัพย์ไป สามพัน ไป ฟังเสียงกระเทืองเล่าหน่อยฮะ อ๋อให้เขา ไป ค่ะ
เบียดตรงไหนวะไม่ได้ยินเสียงเบียดเลยตาลงมาดู
ก็ดูแบบกระจังหน้ามันมันยิบต้องอย่างมากเลย
ยังไงตาจะเอาไงจะเอาจบตรงนี้หรือจบที่โรงพัก
ตาก็ตื่นเต้นนี่เอ้าตามตรงไหนก็ได้ตามไม่ว่าถ้ามันเสียหายแบบนี้
ทีนี้มันเรียกให้ตาเสียให้มันหกพันเด้

ตาไม่มีเงินนี่ตามีอยู่สามพัน
คือต้องต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าพฤติกรรมพฤติการของแก๊งเหล่านี้
เขาจะมาเป็นขบวนการคันแรกจะมาทำเป็นแบบว่าขับของขวางหน่อย
พอผู้เสียหายจะพยายามแซงไปอีกคันหนึ่งจะขับตีข้างหลังมา
แล้วก็ทำบินบีบแตร่ไล่แล้วทำให้บางครั้งไม่ได้ชนจริง
แต่บางครั้งตั้งใจให้ชนแล้วก็เรียกค่าเสียหายว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นคนเป็นคนถูก
แล้วเราเป็นคนผิด ต้องจ่ายเงินให้เขาไปแต่เขาจะไม่เรียกประกันนะ ค่ะ
เขาจะเอาเงินสดเดี๋ยวนั้นเลย บังคับให้เราผิดยังไงก็ได้

แล้วเนี่ยคุณตามาคนเดียวแล้วเขามากันหลายคนเป็นชายชะกัน
คุณตาก็ต้องด้วยความตกใจเห็นรถเขาเสียหายก็ต้องยอมไปถูกไหม
จ่ายเงินเข้าไปสามพันทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนผิด